วันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมานะคะที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ
ลูกทรพีนะคะติดยาบ้าด้วยแล้วก็เมาเหล้าด้วย
ใช้มีดพระฟันหัวแม่บังเกิดกล้าวตายคาบ้านเลยนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวได้ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำตัวไป
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านจุดเกิดเหตุ
ซึ่งตอนนี้กำลังมีงานศพของผู้เป็นแม่
ญาติเห็นเท่านั้นแหละค่ะพยายามที่จะเข้าไปรุมประชาธรรม
บรรยากาศชุนละมุนเลยนะคะให้คุณผู้ชมดูภาพหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะมีญาติเข้ามาร้องตะโก

แล้วค่ะจะเข้ามาทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหาคนนี้ที่ก่อเหตุซึ่งเป็นลูกทรพีเนี่ย
ชื่อว่านายสารวุฒิสุทงศาอายุสามสิบแปดปีตำรวจสภภูเรือ
ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากก่อเหตุ
ใช้มีดพระฟันศีรษะแม่ก็คือนางบัวไร
สุทงศานอนจมกองเลือดเสียชีวิต
อยู่ในบ้านอยู่ในตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือเนี่ยนะคะ
บ้านหลังนี้ตอนนี้ญาติก็กำลังจัดงานศพให้กับนางบัวไรนี่แหละ
พอญาติเห็นเดินเข้ามาค่ะ
พยายามเข้ามารุมประชาธรรมตำรวจก็ต้องห้ามเอาไว้นะคะ
ส่วนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดแรกเป็นจุดที่นายสารวุฒิผู้ต้องหาไปซื้อเหล้ากิน
ที่ร้านค้าห่างจากบ้านร้อยเมตรเท่านั้นเอง
เมื่อเมาได้ที่ผู้ต้องหาเขาก็เล่าแบบนี้นะพูดไปเดินไปพูดไปเนี่ยนะคะ
บอกว่าเดินกลับมาที่บ้านขึ้นไปที่ชั้นสองเป็นห้องนอนของแม่
เพราะบอกว่าหลานฝาแฝดที่อายุสองขวบหลับอยู่อย่าโวยวายสิ
มีปากเสียงกันผู้ต้องหาทำร้ายแม่จนล้มลงก่อน
แล้วใช้มีดพระกระหน่ำฟันที่ไทยทอยและศีรษะแม่หลายครั้ง
ที่ชั้นล่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ไม่ทราบว่าแม่ตัวเองเนี่ยเสียชีวิตนะคะ ผู้เป็นพ่อชื่อว่านายลิขิตสุธงสายังอยู่ในอาการโศกเศร้า
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าลูกชายคนนี้ที่ก่อเหตุติดยาบ้า
ดื่มเหล้าเป็นประจำเลยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดเหตุ
ถึงขั้นทำให้แม่เสียชีวิตเคยใช้มีดฟันที่ศีรษะแม่
เย็บมาแล้วหลายครั้งแต่ครั้งนี้ไม่คิดว่าจะลงมือทำร้าย
จนถึงขั้นแม่ตายฟังเสียงพ่อค่ะ
รับ นี่ก็เลยไปสู้ต้นไม้ ไปสู้ต้นไม้หอไปทิ้งลงวัวลูกสาวล่าโอ้ยข้าเมย์ตายแล้วว่าผมเสลงขึ้นไปงัด ปีนเข้าไปเอาเสลงห้อง เสลงห้องน้องน้องลูกนี่เลยกับลาดอะ ขึ้นมาหาเมย์ แล้วทุกครั้งฝันหัวเมย์นี่ที่เจ็ดเมย์และนี่ทันอยู่ตอนนั้น
มีหลายครั้ง นี่แหละค่ะโทษของยาเสพติดพิษของยาเสพติด
เอายาเสพติดทำร้ายทั้งตัวเองและอาจจะทำร้ายคนที่คุณรัก